ช่วงนี้ถ้าเกิดว่าใครกำลังมองหารถยนต์ขนาดเล็ก
แล้วก็คิดว่าต้องการความคุ้มค่ามากที่สุดนะครับ
และราคานั้นต้องจ่ายได้ด้วยนะครับ
วันนี้จะพาคุณผู้ชมไปทดลองขับรถนะครับ

ติดตามพร้อมกันจากคุณลินดาอุตมะครับ
ออกเดินทางจากกรุงเทพไปจังหวัดกาญจนบุรี
ชูจุดเด่นตอบรับไลฟ์สไตล์ของคนรุ่นใหม่
ที่ใช้ชีวิตการเดินทางทั้งในเมืองและนอกเมือง

เพราะจะช่วยเวลาที่เราเข้าโค้ง

รถติดเป็นระยะยังทำความเร็วได้ไม่มาก
แต่ก็ได้รู้ถึงอัตราเร่งช่วงออกตัว
เวลาออกตัวแล้วลองเหยียบคันเร่ง

ขับมาได้สักพักเข้าจังหวัดนครปฐม
การจราจรยังทำความเร็วได้ไม่มาก
แต่พอออกจากตัวเมืองแล้วสามารถทดสอบความเร็วได้พอสมควร
ทริปนี้จำกัดความเร็วไว้ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ

ทั้งลองเร่งความเร็วและทดลองทดเกียร์
สามารถสร้างความเร้าใจในการขับได้ไม่น้อยเลยทีเดียว
แล้วก็ต่างจังหวัดได้อย่างคล่องแคล่วนะครับ
แล้วก็ถึงแม้ว่าภายนอก body จะดูมีขนาดกระทัดรัด
แต่ถ้าเกิดสมมุติถ้าเกิดเราได้เข้าไปนั่งข้างใน
เราก็ใช้ชีวิตอยู่กับมันสัก สองถึงสาม ชั่วโมง เราไม่รู้สึกว่าอึดอัดสำหรับ Vios เราสามารถใช้เดินทางระยะ สองถึงสาม ชั่วโมง เป็นเรื่องสบายมากครับ จากนครปฐมมุ่งหน้ากาญจนบุรี ผ่านทั้งในเมือง
และขึ้นเขาช่วงสั้นแม้จะเป็นช่วงเขาไม่มาก
แต่ช่วงนี้ก็ชันสลับกับเป็นทางโค้ง
ความเร็วประมาณ หกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง
ระบบทรงตัวของรถทำได้ดีค่ะ
ไม่รู้สึกว่ารถจะหลุดโค้ง
คุณผู้ชมคะกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตร
จากกรุงเทพมหานครมาที่กาญจนบุรีนะคะ
สามารถวิ่งได้ทั้งในเมืองและก็นอกเมือง

ใช้สีเทาดำเมทัลลิกเพิ่มความสปอร์ต

ส่วนภายในนอกจากเบาะที่อบกระชับแล้ว
รุ่นนี้ยังเป็นรุ่นแรกของรถยนต์นั่งขนาดเล็ก
ที่ให้เบาะหนังสีดำสลับแดงมาเสริมความพรีเมียม

และจอแสดงสัมผัสขนาด เจ็ด นิ้ว
เมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมาไว้ที่ สองพันหกร้อย คันต่อเดือน
เพื่อรักษาสัดส่วนตลาดรถยนต์นั่งขนาดเล็ก

ครองสัดส่วนทางการตลาดไว้ที่ร้อยละ

ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน